ยังอยู่ที่หนองคายพาไปดูเรื่องของเหตุลักษัพ

เพราะว่าคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์ถึงในบ้าน
ถึงตรงเตียงที่สามีภรรยานอนหลับอยู่

ถึงขั้นมีการรมยาก่อนแล้วหรือเปล่า
นายทองไลแล้วก็นางพรพิมลวังคีรี
สองสามีภรรยาชาวบ้านตาดทอง

น่าจะเป็นจุดที่คนร้ายปีนเข้าบ้าน
เห็นมีเก้าอี้แล้วก็มีผ้าวางอยู่

งัดกรอนหน้าต่างห้องนอนลูกสาวค่ะ
คือลูกสาวไม่อยู่ไปเรียนอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี

จากนั้นคนร้ายก็ใช้ผ้าเช็ดตัววางกับพื้นลากเดิน

มีการหยิบเอากระเป๋าทรัพย์สินที่วางอยู่บนหัวเตียง
หัวเตียงที่ว่าคือสามีภรรยานอนอยู่นะคะ

มีร่องรอยว่าคนร้ายขึ้นเหยียบที่ปลายเตียง

เตียงที่ว่าก็คือเตียงที่สองสามีภรรยานอนอยู่นี่แหละ
พื้นเตียงหักแต่ทั้งสองคนก็ไม่ตื่นค่ะ

ในนั้นมีทั้งเงินสดประมาณหนึ่งหมื่นบาท
มีสร้อยคอสร้อยข้อมือทองคำอีกสิบสองบาท
มีสมุดบัญชีธนาคารมีบัตรเอทีเอ็มนะคะ
อกจากนี้หยิบกระเป๋าสะพายสีดำของลูกสาวไปด้วย
แต่ในนั้นปรากฏว่าไม่มีอะไรเป็นกระเป๋าเปล่านะคะ
คนร้ายก็เลยทิ้งเอาไว้ข้างบ้าน
สองสามีภรรยาตื่นมาอีกทีหกโมงเช้าค่ะ
มาแบบมึนตื่นมาแบบงง

พอตื่นมาเสร็จก็เหมือนสัญชาติยานเขาก็คว้า
กระเป๋าที่อยู่บนหัวเตียงที่เขาวางไว้ทุกวัน

ก็เลยรีบไปแจ้งความแล้วก็ไปอายัดบัญชีธนาคารทั้งหมด
สองคนนี้บอกเลยว่าถูกรมยาแน่
ใครจะหลับไม่ตื่นและได้ไม่ตื่นพร้อมกันสองคนขนาดนั้น

ตำรวจภูทรรัตนวาปีเขาก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ตอนนี้จัดชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะคะ
บอกว่าจะเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ค่ะ

แต่มันผิดสังเกตตรงที่ว่าหลับสนิทเกินไป
ใช่คือ คือจะบอกว่าโอเคอะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเท้าเบาแบบว่าไม่ได้ยินเสียงก็เรื่องหนึ่งแต่

มันได้ยินเสียงเตียงหักแล้วคนที่นอนอยู่ถ้าพื้นเตียง

ถ้าเป็นกรณีรมยานอนหลับเนี่ยก็เป็นประเด็นอีกประเด็นนึงที่น่าสนใจ
เดี๋ยวตำรวจจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะใช่